มีอุทาหรณ์นะครับนะในบ้านเรามันมีทางลักผ่านเส้นทางรถไฟกันเยอะนะฮะ

คุณผู้ชมถ้าเกิดจะขับผ่านมองซ้ายมองขวาดูสัญญาณไฟดูรถไฟให้ดี
เพราะอาจจะเฉียดตายแบบเหตุการณ์นี้ติดตามในห้องข่าวเตือนภัยครับ
ครั้งแล้วครั้งเล่ากับจุดตัดมรณะพื้นที่หมู่สี่บ้านป่าก่อตำบลคลองชีล้อมอำเภอกันตังจังหวัดตรัง
รถไฟขบวนกันตังกรุงเทพพุ่งชนรถเก๋งที่แล่นข้ามจุดตัดทางรถไฟในระยะกระชั้นชิด
ม้าเหล็กกระแทกส่วนท้ายรถพังยับเยินเดชะบุญหญิงสาวคนขับได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
ชาวบ้านเผยจุดตัดรถไฟเส้นนี้ขยี้ร่างพี่น้องมาแล้วสองศพ
รถไฟชนรถชาวบ้านมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน แต่จนแล้วจนรอดยังไม่มีการปรับปรุงแก้ไข
ไร้สัญญาณไฟไร้ไม้กั้นทางเตือนชาวบ้านที่ต้องใช้เส้นทางผ่าน
มองซ้ายขวาอย่างรอบครอบก่อนข้ามตัดทางรถไฟ
ให้ดีหน่วยงานรับผิดชอบควรเร่งแก้ไข
วันนี้โชคดีไม่มีใครตายเพิ่มแต่หากปล่อยทิ้งไว้
ไม่นานคงมีอีกหลายชีวิตสังเวยจุดตัดมรณะ
เพราะภัยอันตรายมีอยู่รอบตัวเราต้องรู้เท่าทัน
เพื่อป้องกันเกิดอุบัติเหตุ อะเดี๋ยวนี้ก็นะฮะการใส่หูฟัง